ในเส้นทางภาคเหนือของไทยไปจีนแล้วก็ไปลาว
เพราะตอนนี้มีการลงเสาเอกแล้วนะ
สำหรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของ

ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตามแผนแม่บท
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งของไทย
จะเริ่มให้บริการนะครับได้

กว่าร้อยละสิบแล้วนะฮะเราติดตามเรื่องนี้
จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ร่วมพิธีลงเสาเอกอาคารสำนักงานกลาง
เพื่อเป็นเริกเป็นชัยสำหรับการเริ่มก่อสร้าง
เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของจังหวัดเชียงราย
ซึ่งที่นี่จะเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าจากรถเล็กสู่รถบรรทุกคันใหญ่
และเป็นประตูการค้าแนวระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้
ไปยังประเทศลาวและประเทศจีนตอนใต้
หากแล้วเสร็จจะทำให้การค้าชายแดนในด่านเชียงของเพิ่มมูลค่าได้ถึงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อปี
อีกจุดหนึ่งที่เริ่มก่อสร้างเช่นเดียวกัน
นั่นก็คืออาคารบรรจุสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่ด้านหลังของดิฉันค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้นะคะหากสร้างแล้วเสร็จค่ะ
ก็จะสามารถรับสินค้าได้สูงสุดถึง สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น ตันค่ะ
การบริการของศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้าเชียงของจังหวัดเชียงราย
บนพื้นที่กว่า สามร้อยสามสิบหก ไร่
จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายหัวลากหางพ่วงกับรถบรรทุกต่างประเทศ
รวบรวมสินค้าบรรจุตู้คอนเทนเนอร์
แล้วรัฐบาลยังเตรียมผลักดันพื้นที่นี้เข้าสู่กลุ่ม
เพื่อให้สามารถเป็นจุดตรวจร่วมกันระหว่างสองประเทศ
เช่นเดียวกับที่ด่านชายแดนแม่สอดจังหวัดตาก

ซึ่งสามารถช่วยลดเวลาและขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนไว้ที่จุดเดียว
ปัจจุบันระยะแรกก่อสร้างไปแล้วกว่าร้อยละสิบ
คาดว่าจะเปิดใช้ในช่วงต้นปี สองพันห้า
สำหรับบริษัทเอกชนที่จะเข้ามาบริหารโครงการ
พิจารณาผลการวิเคราะห์การให้เอกชนร่วมลงทุน
และจะได้ผู้บริหารโครงการก่อนสิ้นปีนี้
โดยทำเลที่ตั้งที่อยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สี่ เพียง หนึ่ง กิโลเมตร
ส่วนในระยะที่สองซึ่งจะสร้างบริเวณที่เหนือของโครงการ
และสามารถเริ่มก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อย
เพื่อรองรับการเปลี่ยนการขนส่งจากถนนสู่ระบบราง
โดยได้เตรียมพื้นที่สำหรับเชื่อมต่อรถไฟทั้งคู่
ที่มีระยะทาง สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร
ขณะนี้อยู่ระหว่างรอเสนอโครงการแก่ครม.
ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แล้วก็เรื่องของการส่วนหนึ่งของการลงทุน
การลงทุนก็จะเห็นว่าตลาดใหญ่ของเราอยู่ที่ประเทศจีน
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยเมื่อเราประกาศเขต

ใช้เวลาในเรื่องของการกว่าที่นักลงทุนจะมี เรียกว่ามีความมั่นใจ
ว่าเราทำเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน

เรื่องของบริเวณด่านอันหนึ่งแหละ
แล้วก็เรื่องของถนนหนทางต่าง

ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเรื่องถนนให้หมด

ซึ่งก็จะช่วยลดต้นทุนโลจิสติก
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กระทรวงคมนาคมจะเดินหน้าสร้างศูนย์เปลี่ยนถ่ายรูปแบบการขนส่งสินค้า
ต่อที่จังหวัดนครพนม จังหวัดตาก จังหวัดหนองคาย และมุกดาหาร

ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของไทย
พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้า
เพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันโลจิสติกทางบกของประเทศ
ที่มีสัดส่วนเกือบร้อยละเก้าสิบของการขนส่งทั้งหมดค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เป็นการส่งเสริมทั้งเส้นทางคมนาคมโลเจสจิสติกนะฮะ
แล้วก็สิ่งดีต่างที่เกิดขึ้นกับประเทศด้วยนะครับ